สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนในวันนี้ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อีกหนึ่งกลุ่มนะครับมีการเคลื่อนตัวเข้ามา ปกคลุมในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย ที่มีฝนตกหนักๆมาในเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องจครับครับ นถึงวันนี้
ต้องบอกแบบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีหย่อมฝนหย่อมหนึ่งก่อ ตัวแถวแถวลาวนะครับเขาดูดฝนไปรวมมาแถวนั้น ตอนนี้หย่อมฝนที่รวมมันอยู่แถวลาวเนี่ยกำลัง จะเคลื่อนไปฝั่งพม่า ดังนั้นเส้นทางที่เขาจะใช้ผ่านก็คือผ่านภาคเหนือของไทย นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มฝนจำนวนมหาศาลเนี่ยกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและแน่นอนค่ะ อือฮึ ครับอืม อา ครับ นะครับจุดเกิดเหตุก็เป็นจุดที่ เส้นทางผ่านของฝนพอดี ถูก ต้องนะครับ ฝนที่จังหวัดเชียงราย นะครับครับ
นะครับก็ไปสะสมก็สิ่งที่ตามมาครับก็คือเรื่องของปริมาณน้ำที่จะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับก็สิ่งที่ตามมาใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตามแนวภูเขาจุดนี้เองหรือว่าจุดอื่นๆด้วยอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้เพราะว่า ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาสะสมคครับ ค่ะ ครับ่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับเขาขึ้นไปบนภูเขา คลิปนี้ ค่ะ ครับ
ทำให้ทั้งน้ำที่มาจากต้นไม้น้ำที่มาจากฝนเนี่ยรวมกัน

ก็ต้องระวังนะครับต้องระวัง

วันนี้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
เป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆนะครับที่มีผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นะครับก็คือกลุ่มฝนครับที่ก่อนหน้านี้ก่อตัวแถวนี่ครับแถวลาวครับตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวผ่านเมืองไทยของเรานะครับไปยังจุดนี้นะครับก็คือพม่านะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เองก็จะมีการค่อยเคลื่อนมานะครับจากปีกตะวันออกของประเทศไทยไปปีกตะวันตก
นี่คือภาพ เรดาร์นะครับสถานการณ์ฝนตอนนี้คุณผู้ชมดูสีฟ้าๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ ภาคเหนือแล้วก็ภาค
จังหวัดเชียงรายแถวแม่ห้องศรอยู่
หลังจากนี้ก็ไม่มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แล้ว
นี่คือการคาดการณ์ช่วงประมาณเจ็ดโมง
ก็จะค่อยโล่งไปนะครับ

จะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาช่วงสายนะครับเข้ามาทางอีสานก่อน
ช่วงเวลาที่น่าจับตาเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
เริ่มมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้แหละครับ
ค่อยเคลื่อนตัวมาแล้วก็เข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง
และภาคเหนือครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
จะมีทั้งฝนตกหนักก็คือสีส้มหน่อยนะครับ
สีฟ้าก็คืออ่อนหน่อยนี่นะครับก็มาแล้วนะครับ
มาชุดใหญ่เลยทีเดียวเคลื่อนที่จากฝั่งพม่ามาฝั่งลาวนะครับ
ดังนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับตลอดทั้งวันถ้าหากเราดูไปต่อเนื่องเลยนะครับ
ก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับมีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วง หัวค่ำเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ฝนถ้าหากเราดูจากการคาดการณ์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
วันนี้ถือว่ามีปริมาณฝนที่เข้ามาในเมืองไทยของเราเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ฝนจะหยุดเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยเนี่ยนะครับฝนจะค่อยซาลงนะครับ
ในช่วงกลางดึกนี่นะครับก็จะค่อยหายไป
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่จะไปอยู่ฝั่งพม่าหมดแล้วนะครับ
ก็จะไม่มีฝนที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำปริมาณสูงๆเหมือนวันนี้นะครับ
ดังนั้นถ้าหากวันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะ เข้าไปในบริเวณดังกล่าวได้นะครับ
ว่าสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้ก็สามารถที่จะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับ
วันพรุ่งนี้นี่นะครับก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะโล่งเลยนะครับ
ในบริเวณเมืองไทยของเรานะครับ
นี่คือภาพรวมนะครับปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมา
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
จุดนี้คือจุดที่มี ลักษณะการก่อตัวของฝนตกลงมาสะสมกัน
สังเกตว่ามีประมาณหกกว่านะครับ
หลังจากนั้นนะครับคำนวณต่อไปอันนี้เป็น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมงก็จะค่อยเพิ่มไปแต่ก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ถือว่าเป็นปริมาณน้ำฝนที่อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือหน่อยนะครับ
เพราะว่าฝนถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ว่าถ้าหากเราดูรอบเนี่ยนะครับ
พบว่ามีกลุ่มฝนที่ตกลงมาสะสมเยอะ
กลุ่มฝนเหล่านี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวมาสะสมในบริเวณดังกล่าว
จุดที่ฝนเยอะตรงนี้นะครับสีชมพูสีแดงเนี่ยนะครับ
ว่าเป็นจุดที่มีฝนตกสะสมเยอะ
นี่คือการคาดการณ์นะครับสภาพอากาศในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ดังนั้นก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะครับให้กับทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ
รวมไปถึงผู้ปกครองที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
แต่ก็เตือนหน่อยแล้วกันวันนี้ฝนอาจจะตกเยอะนะครับ
ใครที่ สุขภาพร่างกายรู้สึกไม่อ่อนแอเนี่ยรู้สึกอ่อนแอเนี่ยนะครับอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
เพราะว่าอาจจะป่วยได้ง่ายนะครับ
ภูมิคุ้มกันจะไม่สามารถที่จะป้องกันอะไรต่างได้
กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อในช่วงค่ำนะครับ
อัปเดตกันต่อสำหรับสถานการณ์สภาพอากาศครับผม